มาดูความเคลื่อนไหวของฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดซีเกม สองพันยี่สิบสาม นะครับ
ก็มีเรื่องของการเรียกตัวนักเตะ ไปแข่งขันนะครับก็เจอปัญหาแน่นอนนะครับ
เพราะว่าบางสโมสรเนี่ยอาจจะไม่ปล่อยนักเตะไปนะครับเพราะว่าไทยลีกหรือว่าฟุตบอลถ้วยเนี่ยยังไม่จบนะครับ
ที่จะเก็บทางโจนาธานเข็มดีไว้ช่วยทีมนะครับเพราะว่าทีมมีโปรแกรม
แล้วก็จะไม่ปล่อยให้ไปซีเกมนะครับส่วนอีกคนนึงก็คือ
ธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับกองหน้าของการท่าเรือก็
ทีมเองก็กำลังแย่งอันดับสามในไทยลีกนะครับ
แล้วก็เข้ารอบรองบอลถ้วยเอฟครับอีกด้วย
เตะวันที่สิบเก้าเมษายนนี้เจอกับทางบุรีรัมย์นะครับ
ก็ต้องรอลุ้นว่าจะได้ตัวหรือไม่นะครับ

วันที่ยี่สิบสี่เมษายนก่อนจะเดินทางไปกัมพูชา
วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับ
ส่วนทางสหพันธ์วอเล็กบอลนานาชาตินะครับ
ออกมายกให้เกมระหว่างทีมชาติไทยกับอิตาลี
วันที่สามสิบพฤษภาคมนี้จะเป็นแมตช์สำคัญ
ที่แฟนทั่วโลกพลาดไม่ได้เลยนะครับ
จริงมีสิบเกมแต่ว่าไทยเจออิตาลีเนี่ย
เจอกับทางสาวไทยเพราะว่าสาวไทยปีที่แล้วเนี่ย
แล้วก็ชิงแชมป์โลกด้วยก็อยากให้น่าจับตามองนะครับ
ว่าการพบกันครั้งนี้นักตบสาวไทยเนี่ย
ต้านทานความแข็งแกร่งของอิตาลีได้หรือไม่นะครับ